ดูอีกหนึ่งกรณีตำรวจขอนแก่นไล่ล่ารถที่ส่งยาบ้า
แล้วก็ทีนี้โหกว่าจะไล่ล่ากันได้ตั้งนานนะครับ
และท้ายที่สุดจับกลุ่มได้ปรากฏว่าคนที่เป็นคนส่งยาบ้าเนี่ย
วัย สิบหก ปีเท่านั้นเอง นี่คุณเห็นไหมฮะ
นี่คือช่วงวินาทีในการที่รถของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือ
ที่มีกล้องหน้ารถกำลังติดตามรถกระบะคันข้างหน้า
ซึ่งขับเร็วมากนะครับบันทึกภาพวินาที
ขณะไล่ล่ารถกระบะอิซูซุตอนเดียวสีขาวที่ขับไปตามถนนมิตรภาพ
ในพื้นที่ของตำบลสำรานอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
และหลังจากนั้นรถของคนร้ายผู้ต้องสงสัยคนนี้นะครับก็เสียหลัก

และทำให้ตำรวจสามารถเข้าจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
ตำรวจติดตามจับกลุ่มชายต้องสงสัย

พบว่าเป็นเยาวชนชายอายุ สิบหก ปีเท่านั้นเอง

พบยาบ้าซุกซ่อนอยู่จำนวน สิบเก้า เมตร
จึงคุมตัวไปสอบปากคำที่สพเวรุวันนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่ครับ
ส่วนคนขับรถเก๋งคันสีขาวนะครับ
ที่ถูกรถของผู้ต้องหาขับชนเนี่ยนะครับ
ก็ไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใดนะสำหรับคนขับครับ
ก่อนเกิดเหตุตำรวจสพเวรุวัน
เยาวชนชายคนนี้ขับรถนำสิ่งของบางอย่าง

ขับรถติดตามครับแล้วก็ส่งสัญญาณให้รถกระบะจอด
แต่ปรากฏว่าคนขับกลับเร่งเครื่องหลบหนี

ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับกรณีที่ตำรวจ
ยาบ้า สี่พัน เมตร แล้วก็ไอซ์จำนวนหนึ่ง

เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อแล้วครับ
จะเกี่ยวพันกับยาเสพติดล็อตใหญ่นั้นหรือไม่ครับ